สุดปังจริงฮะไม่ใช่ปังปังปังกระมังซักผ้าแล้วอะ

รอบนี้คือปังและไม่เกี่ยวกับเรื่องเงินชื่อเสียงเงินทอง
แต่เป็นปังเพราะอาวุธปืนมารัวยิงบ้านของนักธุรกิจสาวจังหวัดสมุทรสงคราม
ถ้าหากดูหนังจีนต้องคิดในใจใช้คำว่ากูเลยนะ

ทำไมมันโหดร้ายขนาดนี้ยิงรัวขนาดนี้ฮะ
เสียงปืนดังขึ้นไม่ต้องนับเดี๋ยวมีคนนับให้
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่คือคืน สามสิบเอ็ด ต่อเนื่องเช้าวันที่ หนึ่ง มกราคม
เลขที่ หกสิบสี่ทับห้า ตำบลบางตะเคียนอำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสงครามนะฮะ
เป็นบ้านของคุณวันนิดาคุณวันนิดาคงศรีอายุสี่สิบห้าปี
คุณวนิดาเนี่ยเป็นประธานของบริษัทด้วยเป็นนักธุรกิจจัดสรรบ้านจัดสรร
และอสังหาริมทรัพย์วันที่เกิดเหตุนี่คือคุณวนิดาสุนิดาคุณสุนิดา
วินาทีที่เกิดเหตุคุณสุนิดาสวดมนต์ข้ามปี
ไม่ได้มีการเฉลิมฉลองที่ไหนฮะสวดมนต์ข้ามปีพอสวดเสร็จข้ามปีพอเดี๋ยวพอดี
จากนั้นมามานั่งอ่านไลน์เพื่อที่จะตอบไลน์ขอบคุณเพื่อนที่อวยพรกันไป
วยพรกันมาในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ และช่วง สาม สอง หนึ่ง ชุดปังปังปังปังปังปังปังปัง
ยังคิดในใจโอ้โหมันยิงปืนขึ้นฟ้ากันอีกแล้ว
สักพักใหญ่ๆสักพักเดียวฮะเฮ้ยทำไมเสียงมันรัวมันใกล้แล้ว
บ้านเรามันเหมือนสั่นสะท้านอะเฮ้ยมันไม่ใช่ปืนขึ้นฟ้าแล้ว
ตอนแรกไม่ได้บอกไม่ได้บอกคนในบ้านหมอบไปนะเพราะยังไม่รู้
ว่าไอ้ปั้งมันไม่ได้ยิงขึ้นฟ้ามันยิงบ้านพี่เขา
ยังไม่รู้ตัวเลยว่าที่ยิงมาเนี่ยยิงบ้านพี่เขา
พอตั้งสติกันได้พากันหมอบมุดลงไปที่พื้นเลยฮะ
เหตุการณ์นี้แล้วไม่ออกมาดูนอกบ้านเลยจนกระทั่งช่วงเช้า
เป็นเหตุการณ์ที่สถานหัวใจเหลือเกินนะครับ
ตกใจเป็นอย่างยิ่งรีบโทรไปแจ้งตำรวจภูทรลาดใหญ่
สถานีตำรวจภูทรห่างจากบ้านของคุณสุนิดาประมาณสักหนึ่งกิโลเมตร
เรียกเจ้าหน้าที่มาดูเจ้าหน้าที่ก็มาดูปรากฏว่า
ปืนที่ใช้ในการก่อเหตุครั้งนี้เป็นเป็นปลอกกระสุนปืน
และยิงห่างจากตัวบ้านเนี่ยประมาณเท่าไหร่ก็คือรั้ว
ยิงจากนอกรั้วบางบางนัดมันยิงผ่านสารสารสารที่บ้าน
สารภูมิยิงโดนสารภูมิผ่านสารภูมิมาโดนประตูมาโดนหน้าต่าง
มาโดนกำพงกำแพงน่าจะไม่ต่ำกว่ายี่สิบนัด

คุณสุนิดาบอกตกอกตกใจและหวาดภาวะมาก
ยังไม่รู้ว่าใครเป็นคนก่อเหตุเดี๋ยวฟังคุณสุนิดาครับ
หลังเกิดเหตุก็นำภาพจากกล้องวงจรปิดมุมต่าง

ว่าใครเป็นคนลงมือเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ย

ทำธุรกิจตามปกติจริงบ้านจัดสรรอสังหาริมทรัพย์

การเมืองก็ไม่เคยไปเกี่ยวไปข้องใดทั้งสิ้นเลย
เหตุการณ์นี้ถือว่าเป็นเหตุการณ์สุดระทึกขวัญ

ปังปังปังของแท้ฮะ